ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะฮะโอ้โหชาวบ้านบอกว่า
โจรมันชุมเหลือเกินชุมยิ่งกว่ายุง
แต่ตอนนี้จับได้แล้วนะแต่พฤติกรรมของคนที่ก่อเหตุ
บุกเข้าไปในวัดหลายวัดนะฮะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับอ่า
อย่างวัดมหาวันนะตัวเมืองจังหวัดลำพูน
นี่ตีสี่สิบเก้าสิงหาคม เข้าไปลักทรัพย์ในกุฏิพระนะครับ
ทรัพย์สินเป็นพระรอดเนื้อดินเผาเนื้อสำริดด้วยนะครับ
พระรอดหลวงรวมสิบองค์ด้วยนะฮะเงินเหรียญอีกประมาณสี่ร้อยบาท
นี่นะครับ ไม่รอดนะฮะมันเอาไปหมดเลยนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งคนร้ายคนเดียวกันนะครับ
วัดป่าลานตำบลอุโมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนตีห้า
เข้าไปขโมยเงินสดกับซองผ้าป่าได้เงินไปประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็หลบหนีไปนะครับ รูปร่างลักษณะเนี่ยคนเดียวกันหมดนะครับ
ตำหนิรูปภัณฑ์คนร้ายสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะครับไม่หุ้มคางนะฮะ
มีรอยสักที่ต้นขายาวมาถึงเหนือหัวเข่าทั้งสองข้าง
แล้วก็ศักดิ์ต่อจากล่างหัวเข่ายาวไปถึงข้อเท้าทั้งสองข้างอีก
นะฮะเห็นจากกล้องวงจรปิดหมดนะครับ
ยังมีที่วัดอินทะขินนะครับที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
นี่คนร้ายเข้าไปขโมยถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมเอาไปหนึ่งถัง
ถังแก๊สมันยังเอานะครับแล้วกลับมาอีกรอบนึง
ขึ้นไปบนกุฏิของเจ้าวาดเลยนะครับค่ะขโมยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เงินสดที่อยู่บนโต๊ะอีกสามร้อยบาทแล้วก็หนีไปช่วงเวลาก่อเหตุตรงนี้เนี่ย
ที่วัดอินทะขินเนี่ยทางวัดกำลังมีงานศพของชาวบ้าน
พระท่านก็ไปสวดศพอยู่ กลับมากุฏิเอ้าของหาย
เปิดกล้องวงจรปิดดูถึงรู้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาขโมยไปนะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปตามภาพในกล้องเลยนะครับ
ตำรวจสพป่าซางจับได้แล้วนะครับคนก่อเหตุชื่อว่านายชริน
จีน่าทองอายุยี่สิบสองปี จากการสอบไปสอบมาเนี่ย
พบว่านายชรินเคยบวชเนรเคยศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดอินทขินนี่แหละ ค่ะ
ที่เข้าไปลักทรัพย์เข้าตอนพระสวดศพเนี่ยแล้วก็ไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่ลบบุรี
ยังเกณฑ์ทหารไม่เสร็จนะฮะหนีทหารมานะครับกลับมาอยู่บ้าน
แล้วก็มาก่อเหตุนะครับบ้านผู้ต้องหาอยู่ห่างจากวัดอินทขินเพียงสี่ร้อยห้าสิบเมตรฮะ
ก็เลยรู้ทางหนีทีไล่รู้ช่วงเวลาที่พระท่านมาอยู่ที่กุฏิ
ตำรวจยึดของกลางได้นะครับโทรศัพท์มือถือของเจ้าอาวาสนะครับ
โทรศัพท์มือถือของเจ้าวาดกับเงินสดเนี่ยนายชลินบอกว่า
ไม่ได้ขโมยไป ที่ไปยึดได้ที่บ้านเนี่ยได้แต่ถังแก๊สหนึ่งใบ นี่ ค่ะ อ๋อ
สาเหตุที่เขาบอกว่าเขาไปขโมยของวัดนะเขาบอกว่าไม่มีเงินให้ลูกสองคน
เขามีลูกคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสองขวบคนเล็กเป็นผู้ชายอายุหนึ่งขวบ
ปกติต้องส่งเงินให้ภรรยาเป็นค่าเลี้ยงดูหนึ่งพันบาททุกวันที่สอง
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดของเดือนแต่เงินไม่มีอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปขโมยของวัดแบบนี้
เติบโตมากับวัดอาศัยข้าวแดงแกงร้อนของวัดกินศึกษาเล่าเรียนพอ
โตมากลับมามีพฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่น่าจะส่งเสริมเท่าไหร่
แล้วก็เรื่องแบบนี้ก็อยู่ที่จิตใจสำนึกจิตใต้สำนึกของเขาด้วยนะ

เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานายชรินนะคะลักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุลักษัพที่วัดป่าลานแล้วก็วัดมหาวันเนี่ยตำรวจเก็บลายนิ้วมือเอาไว้แล้ว
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามจับต่อไป
ปกติเห็นคนสะสมแต้มบุญอันนี้เตรียมรอนับแต้มบาปได้เลยนะคะ